คุณผู้ชมคะนอกจากนั้นเมื่อตอนประมาณสิบโมงครึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวไปอธิบายรายละเอียดต่างเพิ่มเติมอีกทีนึง
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นวินโดเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
ครูบาเดินทางมาถึงที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้ว

จากผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะคะคุณอรพันธ์เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่ค่ะ

ตอนนี้นะคะก็พระครูบาบุญชุ่มนะคะ
ซึ่งท่านเป็นเกจิชื่อดังเป็นที่เคารพสัทธาของชาวพุทธหลายประเทศ
ตอนนี้ได้เดินทางมาที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่า
พระครูบาบุญชุ่มได้เดินทางมาทำพิธีเปิดป่า
ขอคำมานะคะต่อเจ้าแม่นางนอน
เนื่องจากตามความเชื่อของชาวบ้านที่เชื่อว่า
พระครูบาบุญชุ่มในอดีตชาติ
เคยเป็นคนรักเก่าของเจ้าแม่นางนอน
จึงอยากให้มาทำพิธีเพื่อให้เจ้าแม่นางนอนนั้น
แล้ววันนี้ก็เป็นการทำพิธีต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ทางพระครูบาบุญชุ่มได้เดินเข้าไปในถ้ำ
ซึ่งต้องรอให้พระครูบาบุญชุ่มออกมาจากด้านในก่อน
ฮะ ทวิตเตอร์ ถ้ามี นะครับ อ่า
คุณอรพันธ์ครับ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวท่านครูบานอกจากทำพิธีแล้ว
มีการบอกไหมฮะว่าครูบาเองท่านจะอยู่ยาวแค่ไหนอย่างไรบ้าง
แต่ว่าเมื่อสักครู่เราได้เห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
เดินตามหลังไปต้อนรับท่านด้านใน
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีการพูดคุยกัน

อยากจะรู้ว่าครูบาท่านได้พูดอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ
ต้องบอกว่าตอนที่ท่านเดินทางมาถึงเนี่ยค่ะทางผู้สื่อข่าวก็พากันกรูเข้ามา
ซึ่งทีมข่าวอย่างที่ฉันเองก็จากที่นั่งอยู่ด้านในเต็นท
ก็ต้องรีบวิ่งเข้ามาพอมาถึงก็เห็นท่านผ่านหน้าไป
ในอิริยาบถที่ค่อนข้างที่จะสงบ ไม่ไม่ได้สนทนาหรือว่าพูดจาใดค่ะ นะครับ
ครูบามาแบบนี้ผมขอถามถึงเรื่องของขวัญกำลังใจของทั้งเจ้าหน้าที่
พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็คนที่อยู่ที่นั่นมีขวัญกำลังใจมากขึ้นขนาดไหนอย่างไร
ค่อนข้างที่จะทำให้ผู้ปกครองมีความมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อวันนี้ ทาง พระครูบาก็ได้บอกนะคะบอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้ให้รออีกประมาณ สองถึงสาม วันเดี๋ยวจะ เจอเด็กๆเองอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ครับ ค่ะอืมครับอ่าไหนๆ ก็ได้โทรศัพท์ต่อสายคุณกับคุยกับคุณ ค่ะ
อรพันธ์แล้วเอ๊ะมีความคืบหน้าด้านอื่นๆ อย่างไรบ้างไหมฮะ ส่วนด้านการระบายน้ำก็อย่าง